ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคือเริ่มต้นเรื่องมันเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าใจ
เพราะว่ามีน้องผู้หญิงสองคนอายุสิบเก้าปีขี่รถจักรยานยนต์จะกลับมหาวิทยาลัย
ประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิต คนในครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่คุณผู้ชมค่ะคนในครอบครัวบอกว่าสงสัยว่าเหมือนกับน้องยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเสียชีวิตหรือเปล่า
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านเช่นในห้องนอนอยู่ดีแอร์ของน้องอะ
แอร์ในห้องนอนอะ เปิดเย็นฉ่ำทั้งบ้านเลย ทั้งทั้งที่คนในบ้านยืนยันว่าครับ เฮ้ย
เดี๋ยวขอย้อนไปที่อุบัติเหตุก่อนนะคะมันเป็นเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบะค่ะ
ก่อนถึงทางเข้าบ้านโนนธาตุนะคะที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
พฤศจิกายนเสียชีวิตสองคนค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนางสาวพัชรีหรือน้องมายอายุสิบเก้า
นางสาวสุวนันหรือน้องพัฒน์อายุสิบเก้าเหมือนกัน
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
ก็คนในครอบครัวเล่าเรื่องแปลกให้ฟังค่ะ
คือเหมือนกับว่าบริเวณบ้านที่ถูกใช้เป็นสถานที่
ตั้งศพนะคะแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ย
คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟัง
นางสาวกำไรอายุสี่สิบสี่เป็นแม่ของน้องมาย
แม่บอกว่าแม่มีลูกสองคนมายเป็นลูกคนเล็ก
หลังจากที่ลูกสาวแม่เสียชีวิตทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นจริงนะ
แม่ก็เลยเชื่อว่าลูกสาวกลับมาหา
นี่คือหน้าของน้องมายนะคะภาพของน้องมาย
เดี๋ยวลองฟังคุณแม่ดีกว่านะคะว่ามันมีเรื่องแปลกอะไรเกิดขึ้น
พอตกเย็นกู้ภัยเขาก็เอาศพออกมามาส่งที่บ้าน
ก็จุดทูปบอกอะไรกันปกตินี่แหละตามวิธี

แล้วก่อนเกิดเหตุสามสัปดาห์ค่ะพี่สาวน้องมายก็เล่าให้ฟังว่า
ฝันนะคะฝันว่ากลับบ้านแม่ปิดบ้านเงียบ
เห็นผู้หญิงผมยาวตัวเล็กผมยาวประบ่าใส่ชุดสีขาวยืนอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยบอกให้ไปทำบุญสะดอกเคราะห์
ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นว่าลูกสาวคนเล็กต้องมาจากไปกระทันหันแบบนี้ก็คือตัวน้องมาย
ส่วนที่โรงศพค่ะก็ได้นำตุ๊กตานะคะเป็นตุ๊กตาที่น้องมายรัก
ไปวางเอาไว้มินเนียนตัวนี้นะคะก็ตั้งใจว่าจะเผาไปพร้อมกับศพของลูกค่ะ
ทีมข่าวของเราไปงานศพของน้องพัฒน์ด้วยค่ะ
ไปเจอกับคุณแม่ของน้องพัฒน์นางสมศรีคุณแม่บอกว่าแม่มีลูกสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ตอนนี้บวชยังไม่มีกำหนดศึกส่วนน้องพัฒน์ก็มาด่วนจากไปด้วยอุบัติเหตุ
วันนี้แม่ก็นำโต๊ะเครื่องแป้งตุ๊กตาชุดที่ลูกสาวชอบใส่มาวางไว้ข้างโลงศพ
ก็ตั้งใจจะเผาไปพร้อมกับลูกสาวเหมือนกันนะคะ
แล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังอีกค่ะว่า
ในส่วนของน้องพัฒน์ที่เสียชีวิตไปเนี่ย
ที่บ้านก็รู้สึกว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเหมือนกัน

อยู่ดีมันเปิดเองเย็นฉ่ำเลย
ทั้งทั้งที่ก่อนออกไปทำธุระเนี่ยนะ
ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหมดทั้งบ้านแล้ว
วานนี้แม่ปิดแอร์แล้วทำไมแอร์ดังแม่ว่า ก็ให้หลานชายน่ะ
กุญแจเพราะว่าลูกกุญแจน้องเขาทำหาย แม่ต้องงัด
บ้านเข้า เข้าไปก็เห็นแอร์เปิดจริงๆนั่นแหละแม่ไม่ได้พูดอะไร หลานสะใภ้น่ะ ไม่กล้าเข้า บอกว่าไอ้ใหม่มึงไปเข้ากับอามึงเลย
ไม่กล้าเข้าแล้ว เราก็เลยเดินไปปิดแอร์บอกว่าลูกเอ้ย นอนเย็นสบายทำไมไม่ปิด

คือคุณแม่ก็เชื่อว่าดวงวิญญาณของลูกสาว

หรือว่าลูกสาวอาจจะไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ด้วยความที่มันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบกระทันหัน

ทางครอบครัวจะประกอบพิธีทางศาสนาก็คือคืนนี้อีกหนึ่งคืนค่ะ
คุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยก็สลับกันไปร่วมพิธี

ด้วยความที่น้องทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนรักกันสนิทกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ก็ไม่ได้มีใครถือโทษโกรธเครื่องใครว่าสาเหตุการเสียชีวิตมันคืออะไร
เพราะเข้าใจว่านี่คืออุบัติเหตุ
พรุ่งนี้จะชาปนกิจพร้อมกันเลยนะคะ
ทั้งสองครอบครัวก็จะทำบุญครบรอบร้อยวันให้กับทั้งคู่พร้อมๆกันด้วยค่ะ ครับ